ส่องสนามเลือกตั้งผู้ว่ามหานครวันนี้ครับไปดูแบนเนอร์จัดกลุ่มผู้สมัครผู้ว่ากทม.
ก็จะมีแบบนี้คุณผู้ชมรูปแล้วก็ข้อความที่มองว่าเป็นการหาเสียง
หรือว่าบางคนมองว่าเฮ้ยโจมตีคนอื่นหรือเปล่า
เช่นรักปรินรักจุรินให้เลือกสุชัชวี
หรือบางอันก็รักธรรมนัฐรักประวิตรให้เลือกอัศวิน
บางอันบอกรักทักษิณรักยิ่งลักษณ์ให้เลือกชัดชาติ
อีกอันบอกรักสุเทพให้เลือกสกลที

ดูแบบนี้แน่นอนต้องคิดว่าคุณรสนาโตศิตกูลทำแน่นอนเลย
ยืนยันว่าเธอไม่ได้เป็นคนทำแบนเนอร์นี้นะ
และเธอจะไม่หาเสียงด้วยวิธีนี้แน่นอน
แล้วมีการส่งทีมงานไปชี้แจงกับกกตแล้วด้วยนะครับ
อีกหนึ่งประเด็นครับฮือฮาเลยในโลกโซเชียล
ป้ายหาเสียงของผู้สมัครเบอร์แปด

พอซูมเข้าไปดูใกล้ดูใกล้จะเห็นชัดว่า
นี่มันมีรอยปะเล็กครับเป็นแนวแพทเทิร์น
เป็นแพทเทิร์นอะไรล่ะเอาไปตัดเย็บทำกระเป๋าได้คุณผู้ชม
งานนี้โซเชียลชื่นชมกันเลยครับคือ
ป้ายหาเสียงไม่ใช่แค่หาเสียงอย่างเดียวเอามาใช้ประโยชน์ได้
บางคนออกตามล่าแล้วนะออกตามล่าหาป้ายหมายเลขแปด
แบบนี้ก็เลยทีเดียวอยากได้กระเป๋าเหมือนกัน
ส่วนผู้สมัครเบอร์สี่ครับ พี่เอครับคุณสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์
ก็ได้ออกหาเสียงที่ตลาดหัวตะเข้เขตลาดกระบัง
พี่เอย้ำว่าผูกพันกับเขตลาดกระบังเหมือนบ้านเลยนะ
เพราะพี่เอ๊เขาบอกเขาอยู่มาตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด สิบแปด ปีเลย
เป็นเขตใหญ่ที่เจอกับปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากมากว่า สามสิบ ปีแล้ว
เขาบอกว่าหากได้เป็นผู้ว่าก็จะแก้ไขปัญหาน้ำท่วมให้เบ็ดเสร็จสามระยะครับ
เร่งด่วนก็จะใช้ระบบคอมพิวเตอร์ควบคุมเครื่องสูบน้ำและประตูระบายน้ำ
ในระยะกลางเนี่ยจะสร้างแก้มลิงใต้ดินเชื่อมต่อคันกั้นน้ำเจ้าพระยา
ส่วนระยะยาวล่ะพี่เอบอกจะสร้างโครงการป้องกันน้ำท่วมกรุงเทพ
จากน้ำทะเลหนุนและภาวะโลกร้อน
อธิการบดีที่ลาดกระบังมานานด้วยเนาะ ใช่ฮะ
แล้วตอนนี้ก็อย่างที่รู้กันใกล้ถึง ยี่สิบสอง พฤษภาแล้วนะคุณผู้ชม

เชื่อว่าหลายคนน่าจะยังประสบปัญหามากมายในการใช้ชีวิตในกรุงเทพครับ
มาร่วมบอกกันหน่อยร่วมแชร์กันหน่อยกับปัญหาที่ทุกคนเจอนะ
เรียนผู้ว่ามหานครครับไม่ว่าคุณจะโพสต์รูป
จะโพสต์วีดีโอหรือว่าข้อความได้หมดเลย
ร่วมกันส่งปัญหาเหล่านี้ไปถึงผู้ว่าคนต่อไปด้วยกันนะครับ